เช้าวันนี้ตั้งแต่บริเวณทางตอนบน

เช้าท่ามกลางสายฝนโปรยปลายลงมา
โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ปีกตะวันตกของประเทศไทย
โดยเฉพาะภาคเหนือฝนตกเยอะหน่อย
หลังจากนี้สภาพอากาศก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอนครับ
อีสานยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นต่อไป
ส่วนตอนกลางครับฝนจะเริ่มกลับมาตกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่ฝนที่จะกลับมาตกนั้นจะเป็นฝนที่ตกปล่อยตกไปเรื่อยนะครับ
ไม่เหมือนฝนที่เกิดขึ้นในช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นฝนฟ้าขนอง
เกิดอะไรขึ้นสภาพอากาศหลังจากนี้ในวันพรุ่งนี้วันหยุดอีกหนึ่งวัน

คุณผู้ชมครับตอนนี้เองเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบครับ
ปัจจัยหลักปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดความหนาวเย็น
ก็คือบริเวณความกดอากาศสูงครับที่มีการแผลลงมาต่อเนื่อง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
ถือว่าลงมาค่อนข้างแรงเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลังจากนี้
จะค่อยอ่อนกำลังลงไปครับซึ่งแน่นอนครับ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
การอ่อนกำลังกลับไปแบบนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ความชื้นเข้ามา
กคลุมในบริเวณตอนกลางประเทศเพิ่มขึ้นฝนจะเริ่มเพิ่มขึ้นในบริเวณตอนกลางนะครับ
หลังจากนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่ อากาศเย็นถอยร่นกลับไปนะครับ
กลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก็จะทำให้ที่ดันขึ้นไป
อยู่ในบริเวณพื้นที่ทางตอนล่างประเทศจีนฝนก็จะค่อยหายไปหลังจากนี้นะครับ
จนถึงกลางสัปดาห์ทีนี้เนี่ยนะครับในบริเวณตอนกลางครับ
อย่างที่บอกแล้วครับว่าสิ่งที่เข้ามาทดแทนความเย็นที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้
ค่อยอ่อนกำลังเนี่ยนะครับก็คือความชื้นจากทะเลนะครับ
เป็นกระแสลมที่มาจากทิศใต้หอบเอาความชื้นจากทะเลเข้ามาปกคลุม
ความชื้นเหล่านี้มาเจอกับความเย็นถึงแม้ว่าจะไม่เย็น
เหมือนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ว่าพอเจอกับความชื้นครับ
ก็จะมีการก่อตัวกลายเป็นหมอกเกิดขึ้นนี่คือหมอกที่เกิดขึ้นในช่วงเช้านี้นะครับ
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับวันพรุ่งนี้มีจุดไหนบ้างต้องระวังสถานการณ์ฝน
เริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือหลายพื้นที่เลยทีเดียวนะครับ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
จังหวัดเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางพยาวแพร่น่านอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกแล้วก็เพชรบูรณ์ครับ
อีสานก็มีแถวน้องคายน้องบัวลำพูอุดรธานีขอนแก่นชัยภูมินะครับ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

แต่ว่าปลายสัปดาห์นี้เตรียมรับมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ